คุณผู้ชมคะมาดูพี่ตูนในการวิ่งโครงการเก้าคนละเก้ากันบ้างนะคะ
เซตที่สี่เนี่ยเพิ่งจบไปคือไปถึงรอยต่อที่จังหวัดเชียงราย
ตอนนี้ชาวเชียงรายก็รอส่งกำลังใจให้พี่ตูนเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพ
เนื่องจากพี่ตูนมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณสะบักซ้าย
แล้วก็ตอนนี้ยังคงรอต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจอยู่นะคะ
ดังนั้นเราไปติดตามบรรยากาศพร้อมกัน
จากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
รายงานจากอำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะ

ก็วิ่งเข้าเขตถึงจังหวัดเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่ามกลางประชาชนของพี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย
ให้การต้อนรับกันอย่างหนาแน่นนะครับ
และแม้ว่าการวิ่งที่ผ่านมาจะมีการบาดเจ็บ
แต่ตูนก็ยังคงวิ่งเพื่อถึงเขตจังหวัดเชียงรายครับ

นะครับจากที่ว่าการอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาว
ถึงโรงเรียนปู่แกงนะครับอำเภอพานจังหวัดเชียงราย
ด้วยระยะทาง สิบจุดหก กิโลเมตร
หลังจากหยุดพักไปนานเกือบสามชั่วโมง
เนื่องจากได้รับบาดเจ็บสะบักด้านซ้ายครับ
ระหว่างการวิ่งเพราะถูกกระชากแขน
วิ่งด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มทักทายประชาชน
แม้ว่าสภาพร่างกายจะรับบาดเจ็บก็ตาม

มีชาวเชียงรายออกมาให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่อง
โดยมีในอำเภอพานะครับมามอบกระเป๋ารูปปลาที่ทำด้วยมือ

ให้กับประชาชนชาวไทยนะคะ

เพราะว่าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดโรงพยาบาลที่จะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ด้วยค่ะ

ขณะที่คณะจากโรงพยาบาลพานะครับวันนี้

โดยมอบจำนวน แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
เพื่อสมทบทุนช่วยเหลือสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศ

ได้รับบาดเจ็บที่สะบักไหล่ด้านซ้าย

ตอนนี้พี่ตูนก็เข้ามาสู่จังหวัดเชียงรายแล้ว
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพของแก
ก็ขอพี่น้องชาวเชียงราย
อย่าคว้าอย่าสกัดกั้นอย่าดึงพี่ตูนนะคะ
เพื่อพี่ตูนของเราจะไปถึงแม่สาย

ทีมข่าวได้รับการเปิดเผยกับทีมงานเก้าคนละเก้า
นะครับว่าทางทีมแพทย์ได้ทำกายภาพบำบัดแล้ว
เบื้องต้นไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการวิ่งอีกสองวันที่เหลือแน่นอนนะครับ

อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้
มีคนบันเทิงมาร่วมวิ่งเคียงข้างตูน

อย่างเก๋ชนดา ภูผาเตชะนรงค์ มิ้นท์ชาลิตา อาเล็กธีรเดช จายศนี เจษณัฐพงศ์ผู้จัดละครนะครับ
และการวิ่งวันนี้นะครับถือว่าวิ่งเข้าเขตจังหวัดเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และการวิ่งจากมหาวิทยาลัยพยาวนะครับอำเภอพยาวถึงโรงเรียนปลูกแกงอำเภอพานเชียงราย
รวมระยะทางตอนนี้ก็ห้าสิบห้ากิโลเมตร
ซึ่งหากรวมระยะทางวิ่งจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลาล่าสุดวิ่งไปแล้วนะครับ
กิโลเมตร และมียอดผู้บริจาคเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศตอนนี้กว่า เก้าร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทแล้วครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับก็เหลือระยะทางอีก เก้าสิบสาม กิโลเมตร ก็จะถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วครับ
และในช่วงเย็นนะครับคาดว่าจะถึงวัดร่องขุนนะครับ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของการวิ่งเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับ